ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ชาวสุรินทร์ไม่สบายใจกันมาก
นะฮะในช่วงพิธีบวงสวงในพิธีเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินครั้งที่หกสิบ
ประจำปีนี้ปีหกสี่เนี่ยจังหวัดสุรินทร์จัดพิธีบวงสวงขึ้นเมื่อสิบห้า
ธันวาคม ที่หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
ผู้ก่อตั้งเมืองสุรินทร์ แต่ทำไมถึงมีบรรดารือสีร่าง
เนรนแอร์จอมขมังเวศมาร่วมทำพิธีแบบนี้ด้วย
คำถามคือทำไมไม่เป็นพระสงฆ์ โอ้โหแล้วคนเขาแบบไม่สบายใจว่า
กลายเป็นว่าจะเป็นเรื่องมงคลมันจะไม่มงคลซะหรือเปล่า
ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่ท่านผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
ท่านออกมาขอโทษ แล้วก็ขอแสดงความรับผิดชอบเนี่ย
วันนี้ผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ว่าสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล
พร้อมกับส่วนราชการต่างประชาชนชาวสุรินทร์ด้วย
ร่วมกันทำพิธีบวงสวงใหม่อีกครั้งนะครับในพิธีขอขมา
พระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง แล้วก็นิมนต์พระ มาทำพิธีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
มนต์พระสงฆ์มาหกสิบห้ารูป มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากเมืองสุรินทร์ นี่
ราชการจังหวัดสุรินยอมรับว่าวันที่มีภาพที่ปรากฏ
ที่ประชาชนชาวสุรินหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปไม่สบายใจเนี่ย
ที่มีการเชิญเนรนแอร์กับพวกมาทำพิธีเปิดเมืองเนี่ย
ท่านผู้ว่าบอกว่าท่านผู้ว่าก็ไม่ทราบล่วงหน้า ค่ะ

ท่านผู้ว่าทราบล่วงหน้าเพียงแค่ห้านาทีก่อนเริ่มพิธีเท่านั้น
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วในฐานะพ่อเมือง

วันนี้ได้จัดพิธีขอเข้ามาพิธีบวงสวงขึ้นใหม่นะครับ
เดี๋ยวฟังท่านผู้ว่านะฮะ ตอนเช้าเนี่ยมีการเซ่นไหว้อยู่แล้วสิบจุด จุดที่เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของคนสุรินทร์ตั้งแต่หกเอ้เจ็ดโมงเช้านะครับเรามีการเซ่นไหว้สิบจุด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอก
ว่าเก้าโมงครึ่งจะมีอีกพิธีหนึ่งเป็นพิธีเปิดเมือง
ผมก็ยังงงนะครับว่ามาได้ยังไงนะฮะ

เขาก็บอกว่าควรจะมาหน่อยหนึ่ง
ก็เลยมาร่วมกับเขานะครับ
แล้วก็ได้เห็นแล้วก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งก็ลุกหนีออกไป

ยินยอมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
หมอช้างอะไรทำนองอย่างนั้น
ซึ่งเป็นเก่าแก่ที่เรารับมา

เห็นว่ามีเรื่องของ พวกฤษี
พวกพรามพวกอะไรมาอีกแบบหนึ่ง

แล้วถามใครก็ให้คำตอบไม่ได้เลยว่าเกิดจากอะไร
จากการทำพิธีเก่ามามันมันไม่ใช่
คนไทยคนสุรินทร์มีความรู้สึกปลาบปลื้ม
มีนางลงนางลำมาก็โอเค
ใช่ประเพณีของสุรินทร์จ้ะ
ชาวสุรินทร์ก็คงจะสบายใจขึ้นได้บ้างนะครับ